ไปต่อที่ความคืบหน้าการเสียชีวิตของภรรยารองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลาง
สุดท้ายแล้วผลการตรวจสอบไปพบเขม่าวดินปืนในมือของผู้กองบอย
แล้วก็สารภาพด้วยวันที่ก่อเหตุมีปากเสียงกัน
หยิบปืนขึ้นมาขู่มีการยื้อแย่งกันแล้วปืนมันก็ลั่นจนกลายเป็นเหตุสลดขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือว่าน้องคุณนุ่มนิ่มนะฮะอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตที่โซฟาในบ้านหลังหนึ่งย่านบางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยไปพบร่องรอยถูกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้านะครับยิงเข้าที่ศีรษะก็คือขมับด้านซ้ายหนึ่งนัด
โดยร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งรองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลางหรือว่าผู้กองบอยสามีของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันว่า
ในตอนแรกนะฮะผู้กองบอยบอกว่าภรรยาเนี่ยเครียด ยิงตัวตายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นการฆ่าตัวตายเอง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ช่วง๒๐มิถุนายน
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทพักขพงศ์พลพงเพตรานะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ระบุว่า
ผลการชนสูตรศพของผู้ตายเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย
ตำรวจไปพบหลักฐานชิ้นสำคัญคือล่าสุดเนี่ยมีการไปพบคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้กองบอย
สอบสวนไปสอบสวนมาผู้กองบอยให้การภาคเศษแต่ยอมรับ
รับเลยครับว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ระหว่างกลับมาบ้านมีปากเสียงกันถูกภรรยาด่าทอ
ก็เลยบันดาลโทษะชักปืนขึ้นมาข่มขู่
จากนั้นเนี่ยภรรยาก็โมโหฮะมีการแย่งปืนกันไป
ปืนกันมาแล้วปืนลั่นใส่ศีรษะของภรรยาจนเสียชีวิต

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะคำให้การของผู้กองบอยนั้นยังไม่ตรงกันกับในครั้งแรกนะฮะตอนนี้เนี่ย ยังยึดผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักอยู่
หาฆ่าผู้อื่นแต่ว่าจะรวบรวมหลักฐานอีกครั้งว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนาหรือเป็น
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับขณะตอนนี้ผู้กองบอยก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ซึ่งในทางปฏิบัติเองต้นสังกัดก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนแม้ผู้ต้องหา
จะยังคงให้การภาคเศษอยู่ก็ตามนะครับพร้อมกันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลย้ำว่ามีความมั่นใจในหลักฐานนะ
แม้เป็นตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนประชาชนทั่วไปอย่างแน่นอน
ความคืบหน้าทั้งหมดคุณผู้ชมติดตามได้ต่อนะครับ